แล้วก็ตอนนี้ในโลกโซเชียลเห็นมีการโพสต์ข้อความ
เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมเยอะมากจริง
สื่อต่างชาติก็ได้มีการเผยแพร่ข่าวการชุมนุมในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยว่าสื่อต่างชาติ
เขามองภาพการชุมนุมในบ้านเราณเวลานี้ยังไงบ้างนะคะ
สำนักข่าวต่างประเทศส่วนใหญ่รายงานไปในทิศทางเดียวกัน
เผยแพร่ข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลและปฏิรูปสถาบัน
ได้รับการเลือกตั้งอย่างไม่ชอบทำ
เนื่องจากมีการแก้ไขกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้กับฝั่งรัฐบาล
และวิเคราะห์ว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
รับมือกับการแก้ปัญหาต่างได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ
เศรษฐกิจของประเทศก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
วิเคราะห์แบบนี้ค่ะบอกว่าการออกมาประท้วงของประชาชนในครั้งนี้
เป็นผลมาจากเศรษฐกิจที่ดิ่งลงเหว
ธนาคารโลกคาดการเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มหดตัวร้อยละ สิบจุดสี่ ในปีนี้นะคะ
ตั้งข้อสังเกตว่าสภาวะเศรษฐกิจหดตัว
จำนวนผู้ว่างงานที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ถือเป็นปัจจัยที่ทำให้ประชาชนออกมาประท้วงเพิ่มมากขึ้นด้วย
ผู้ประท้วงไม่ได้มีแค่นักเรียนและคนรุ่นใหม่
แต่รวมไปถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านต่างในช่วงรัฐบาลปัจจุบันค่ะ
ก็จับตาสถานการณ์การชุมนุมอย่างใกล้ชิดนะคะ
มีการรายงานเหตุการณ์ผู้ชุมนุมบางส่วนถูกจับกลุ่ม
แล้วก็แสดงความกังวลว่าอาจจะเกิดความรุนแรงหลังจากนี้
เรียกร้องให้ประเทศส่งสารไปยังรัฐบาลไทย
หมายถึงประเทศต่างให้ส่งสารมา
เพื่อให้ยุติการจับกลุ่มผู้ประท้วง
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ได้มีการตั้งข้อหาผู้เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย
นำไปสู่ความกังวลด้านเสรีภาพพื้นฐานของประชาชน
ก็รายงานว่าที่ประชาชนออกมาเคลื่อนไหว

นำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่ในรอบหลายปี
ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ